คุณผู้ชมจริงก็อย่างที่คุณชนะร้องไปช่วงนี้มันเดือนหกย่างเข้าเดือนหกแล้ว
อึ่งอ่างมันก็ร้องดังมาก อึ่งอ่างอึ่งอ่างทั้งวันเลยนะคะ
แต่ว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้เมนูอึงอ่างนี่แหละคุณผู้ชมเป็นเมนูสุดแซ่บของชาวอีสานเขาล่ะค่ะ
ตามไปดูกันที่จังหวัดขอนแก่นว่าเขาจะเอาอึงอ่างมานั่งข้างโอ่งหรือว่ามาทำอะไรนะคะ
มาพิสูจน์ความแซ่บกันเลยนะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ
ในช่วงเข้าสู่ฤดูฝนแบบนี้นะชาวบ้านเขาก็พากันออกหาวัตถุดิบชั้นเลิศเลย
อย่างเช่นอึงอ่างอย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะมันคืออึงอ่างจริงนะ
มาทำอาหารเป็นเมนูเด็ดรับหน้าฝนนะคะกับเมนู ต้มยำอึงอ่าง
ดูสิหงายท้องเก๋งเลยอะโอ้ดีนะมันหงายท้องนะ
คว่ำหน้ามันเตรียมกระโดดเลยนะ
แต่ว่าเมนูนี้นะถือว่าเป็นเมนูที่หาได้ทานเพียงแค่ครั้งละปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
หาทานได้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
ต้องเนื่องจากว่าหน้าฝนเนี่ยค่ะจะเข้าสู่ฤดูฟักไข่
แล้วก็สามารถหารับประทานได้เฉพาะช่วงนี้เลย
แล้วก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดมากเพราะว่าช่วงนี้อึงอ่างราคาสูงมาก
คุณเห็นแบบนี้คุณรู้ไหมว่าอึงอ่างกิโลกรัมละเท่าไร

กิโลกรัมละสี่ร้อยกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทแพงกว่าเนื้อหมูอีกนะเนี่ย
แพงจริงนะไม่ธรรมดาเลยนะถือว่าเป็นอาหารป่าที่หาทานยากแหละค่ะ
สำหรับเมนูการทำต้มยำอึ่งอ่างสิ่งสำคัญที่สุดเขาบอกอะไรรู้ไหม
มันต้องถึงเครื่อง และต้องใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งค่ะ

ผักขยงเป็นผักพื้นบ้านอีสานมีกลิ่นเฉพาะตัว
จะมีกลิ่นนิดหนึ่งนะคะเป็นทีเด็ดของเมนูนี้เลยนะ
จากนั้นก็ใส่พระเอกของเราลงไป

ต้มจนสุกทั้งตัวแล้วครั้งหนึ่งนะคะก็ปรุงรสไปตามใจชอบนะ
ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวหรืออะไรหรือจะเติมมะขามเปียกเข้าไปก็ได้ เออ โอ้
ปรุงรสกันไปนะคะถ้าชอบเข้มหน่อยก็ใส่เกลือเขาบอกใส่เกลือแทนน้ำปลานะ
มันจะอร่อยเลิศมากเลยค่ะคุณ
และหลังจากนั้นก็ยกลงปิดแก๊สทานได้ทันที
เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะจ๊ะเมนูเด็ดต้มยำอึงอ่าง
จากเมนูต้มยำแล้วคุณรู้ไหมว่าอึงอ่างเนี่ยทำเมนูอื่นได้เยอะมากเลย

แล้วก็ยังมีนี่อีกอึงอ่างแดดเดียว จะมาสองแดดสามแดดไม่ได้
ไม่ได้แดดเดียวกำลังอร่อยกำลังแบบว่าแห้งเนี่ยแทะโชว์กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดที่บอกเลยว่าใครไปขอนแก่นอยากให้ไปลองถ้ากล้าคุณดูวิธีแทะอึ่ง
ว้าว นี่ เขากินตรงพุงมันเหรอเนอะ
คือช่วงนี้ตรงพุงมันมันจะมีไข่ใช่ไหม เวลาทานเข้าไปมันคงจะมันอะเนาะตัวที่มีไข่นะ มันจะพอง
นั่นน่ะสิใครเคยทานอึ่งอ่างนะคุณผู้ชม ส่งไลน์มาบอกหน่อยแล้วกันว่าคุณทานเมนูอะไรกันมาแล้วบ้าง
แล้วก็รสชาติเป็นยังไงเพราะว่าเราสามคนสารภาพเลยว่าไม่กล้า
ไม่เคยนะก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะบางคนก็อาจจะชื่นชอบเป็นพิเศษเพราะมันหาทานยาก
แต่ปัจจุบันมันก็อย่างที่บอกแหละบางคนก็สงสาร
อ่างรสชาติมันน่าจะเหมือนกบหรือเปล่าอันนี้ก็
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาก็กบเหมือนไก่

คือมันจะมีกล้ามเนื้อมันจะเด้งหน่อย
โปรตีนสูงแต่อึงอ่างไม่รู้อะ

น้องใบตอง แต่คงอร่อยแหละ พองลมเนี่ยอึ่งอ่างพองลมทางไง
โอ้ ให้ทำอะไรก็ทำหมดเนาะ